นะคะเมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนสามคนด้วยกัน
เขานั่งเรือใบออกไปเพื่อที่จะเที่ยวกลางทะเล
แต่แล้วจู่ไอ้ตัวเสากระดงของเรือใบหัก

ใช่ค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือด่วนค่ะ

พยายามที่จะลอยเรือออกไปเพื่อที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีน

ซึ่งเรือเขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าสู่ฝั่งได้
ต้องลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้นะคะ
ต้องประสานตำรวจเพื่อที่จะลงไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน

เขาประสบเหตุตัวเสากระดงของใบเรือหักค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าตอนนี้คือภาคใต้ต้องบอกว่าลมแรงมาก

กระหน่ำคลื่นสูงลมแรงนะคะ
สุดท้ายตัวเสากระดงของเรือใบเขาหัก

ห่างจากทุ่นปากแม่น้ำกระบี่ไปสักสามไมล์ได้
ตรวจสอบดูเบื้องต้นก็ช่วยเหลือได้ปลอดภัยทั้งสามรายนะคะ
จุดเกิดเหตุทราบว่าเรือใบสีขาวตัวนี้เนี่ย
ทะเบียนในประเทศจีนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวสามคนที่เป็นชาวจีน
โชคดีเคราะห์ดีที่เขาก็มีการเซฟเรื่องความปลอดภัย
คือสวมเสื้อชูชีพทั้งหมดเลย
เจ้าหน้าที่ช่วยนำทั้งหมดขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย

ส่วนตัวเรือของนักท่องเที่ยวชาวจีนก็มีการประสานเอาเรือเอกชนไปลากกลับเข้าฝั่งเช่นเดียวกัน
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะทางด้านของพันตำรวจตรีทวีลาภได้บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาประสบเหตุ
เนื่องจากว่าเขานำเรือออกไปที่บริเวณปากน้ำใน พื้นที่ของท่าเรือมารีน่าออกไปนะคะครับ
พอออกไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะไปเที่ยวดูความสวยงามของทะเลพื้นที่ทะเลแหวกหรือว่าเกาะปอดะนะคะ
จนกระทั่งกลับเข้าฝั่งไม่ได้เพราะว่านี่นี่คือสภาพความเสียหายของเรือใบเขา
คือเสากระโดงหักอะลมแรงมาก
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ถือว่าเขาก็ประสานหาเจ้าที่ตำรวจไทย
แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือแบบปลอดภัยทุกคนนะคะ
ขอบคุณท่าเรือบริเวณนั้นและตำรวจน้ำทุกนายด้วยนะครับที่ช่วยเหลือนะครับ